คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะคะที่ตำรวจสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสภ.หัดใหญ่
ไล่ล่าคนร้ายเป็นวัยรุ่นนะคะสองคนเขาขี่รถจักรยานยนต์กันมา
คือตำรวจเขาเรียกตรวจแล้วก็ท่าทางมีพิรุธไม่ยอมให้ตรวจแล้วก็ขี่หนีอะค่ะ
เนี่ยตำรวจเขาก็ไล่ล่าเนี่ยนะคะไล่ตามเพราะว่าสองคนนี้มีพิรุษจริง
แต่ตำรวจเขาก็ตามแบบสุดชีวิตเลยนะเขาก็หนีเข่าซอยบ้างย้อนสอนบ้าง
ฝ่าไฟแดงบ้างปาดหน้ารถตำรวจบ้างมีแบบใช้เท้าถีบบ้าง

เนี่ยทั้งขี่หนีทั้งวิ่งหนีสุดท้ายจนมุมค่ะ

เด็กวัยรุ่นเสพยาด้วยไง
จนมุมบนถนนราชอุทิศค่ะ
เพราะว่าขับรถปีนเกาะกลางไปอีกฝั่ง
แล้วก็รถเครื่องดับสตาร์ทไม่ติด
ก็เลยต้องทิ้งรถวิ่งหนีตำรวจวิ่งไล่
สองคนนี้หมดแรงกลางทางสุดท้ายก็ต้องยอมมอบตัวนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสิบโมงวันนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้งสองคนนี้ไปสอบสวนนะคะ
นายไตรคุณโอศรีอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับ
นายนันทพงศ์ทองแก้มแก้วอายุสิบเก้าปีเป็นคนซ้อน

ไปตรวจปัสสาวะที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
ปรากฏว่ามียาบ้าอยู่ในร่างกายทั้งคู่เลย
ก็แจ้งข้อหานายไตรคูณขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

เป็นผู้ขับขี่ยานพานะและมีการเสพยาเสพติดด้วย
นันทพงศ์ข้อหาสนับสนุนขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
เสพยาเสพติดรถจักรยานยนต์คันนี้
ส่วนสาเหตุก็คือคงตกใจที่ตำรวจเรียกตรวจ
ตัวเองมีมีดด้วยครับเสพยามาด้วยอะไรแบบนี้นะ

เกิดตำรวจเขารถล้มรถคว่ำขึ้นมาเป็นอะไรขึ้นมาทำไงนะ